ดูความคืบหน้ากรณีนี้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับที่เพื่อนบ้านเนี่ยยิงกันตายแล้วก็หนีไปนะฮะ

นายสมศักดิ์แจ้งประจักษ์อายุสี่สิบเอ็ดปีนี่คือผู้ที่เสียชีวิต

ถูกนายพรศักดิ์นาคพี่น้องหรือว่าในป๊อกนะครับที่เป็นเพื่อนบ้าน
ใช้ปืนยิงเสียชีวิตอยู่กลางถนนในซอยดงศักดิ์หมู่เจ็ดตำบลบ้านเลือก
อำเภอโพธารามจังหวัดรัชบุรีนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
มีนาคม วันนี้ญาติ ได้เดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลราชบุรีนะครับ
จากนั้นแม่ผู้ตายได้นิมนต์พระไปเชิญวิญญาณผู้ตายที่จุดเกิดเหตุ
โดยจุดทูปบอกลูกชายขอให้ไปสู่สุขติอย่าห่วงแม่ ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้า
นายสมเกียจแจ้งประจักษ์น้องชายผู้ตายบอกว่าครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับการจากไป
เพราะ ผู้ตายไม่เคยมีปัญหากับผู้

วันเกิดเหตุพี่ชายไปหาเศษอาหารตามหมู่บ้าน
เพื่อจะเอามาเลี้ยงหมูจู่ในป๊อกก็มาดักยิงหลายนัด
จนรถจักรยานยนต์ล้มแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
เท่านั้นยังไม่พอนะฮะหลังก่อเหตุเสร็จยังตะโกนดังลั่นว่าสะใจ
บอกยิงคนตาย มีใครมีปัญหาหรือเปล่านี่ตะโกนแบบนี้เลยนะฮะ
แล้วก็พาแฟนสาวเนี่ยขึ้นรถเก่งแล้วก็ขับหลบหนีไป
ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เหมือนไม่สะทกสถานกับความผิด
น้องชายผู้ตายบอกว่าที่ผ่านมาในป๊อกเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ระรานคนอื่นไปทั่วชาวบ้านส่วนใหญ่ถ้าไม่จำเป็น
จะไม่ผ่านบ้านของในป๊อกเลยนะครับเพราะว่ากลัวจะโดนหาเรื่อง
ส่วนตัวมองว่าอยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มจับตัวในป๊อกให้ได้
ถ้าต้องวิสามันได้ก็ยิ่งดีชาวบ้านคงจะโล่งใจมาก
ไปแล้วอะ มันก็อันตรายต่อภัยสังคมด้วย คนอย่างนี้ก็ไม่น่าจะเอาไว้อยู่ ถ้าทำได้นะผมว่าวิสามันดีสุด ดีสุดกับคนอื่นด้วยดีสุดกับชุมชน
มันก็ระบาดระแวงกันทั้งบ้านนะตอนเนี้ยเขาก็ยังให้จับไม่ได้ ไอ้เพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็ระแวงกันหมดเลย ไอ้นี่มันร้าย
ส่วนงานศพครอบครัวนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหุบมะกล่ำ
อำเภอโพธารามจังหวัดรัชบุรีนะครับโดยมีพิธีชาปนกิจ
วันอาทิตย์ที่สิบเก้ามีนาคมนี้เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรม
จังหวัดรัชบุรีได้เข้ามาแจ้งสิทธิ์การรับค่าตอบแทนและเยียวยา
ตามพรบค่าตอบแทนเหยื่ออัธยากรรมจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
ให้กับทายาทของผู้เสียชีวิต ขณะเดียวกันทีมข่าว
ได้ไปสอบถามชาวบ้านที่อยู่ในจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ชาวบ้านย้ำชัดว่าวันที่ในป๊อกก่อเหตุเสร็จเธอได้ยินเสียงในป๊อก
พูดเต็มสองหูว่าสะใจได้ยิงคนตายใครมีปัญหาหรือเปล่า
พร้อมบอกอีกว่าช่วงปีที่ผ่านมาในป๊อกเคยจะใช้มีดไดย่า
บุกเข้ามาจะฟันเธอเพราะคิดว่าเธอไปวางยาเบื่อสุนัขของเขาจนตาย
แต่เธอยกมือไหว้ร้องขอชีวิตและบอกว่าไม่ได้ทำ
ป๊อกจึงตะโกนใส่เธอว่าถ้าไม่ได้ทำก็แสดงว่า
คนตายเป็นคนทำนะสิ ไม่รู้ว่าจะเป็นสาเหตุที่นายป๊อกไปยิงนายพรศักดิ์จนตายหรือไม่
นายชายันลิมมะเป็นกำนันตะบนบ้านเลือกนะครับบอกว่า
ที่ผ่านมามีชาวบ้านมาแจ้งพฤติกรรมของในป๊อกอยู่เรื่อย
แต่เมื่อเขาแล้ว ก็ตำรวจไปตรวจสอบ ก็หายา เสพติดและอาวุธ ปืนไม่เจอนะฮะเพราะว่าเขาเอา ไปซ่อน ไปก่อน แต่บุคคล ที่ ต้องห้ามในเรื่องของอาวุธซึ่งเนื่องจากว่าเราก็ไม่ทราบว่าเขา เขาก็เป็นบุคคลที่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมานะแล้วก็มีนิสัยเกเรละลาน เพื่อนร่วม
เพื่อนบ้านสมมติว่าใครผ่านไปสัญจรอย่างนี้ถ้าไม่พอใจมันก็จะแสดงอาการ
เคยไปทำร้ายคนที่เดินทางเข้าออกเนี่ย
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือคนก็ไปส่ง ไปส่งอาหารสัตว์ เข้าซอยนั้นไป

ผมก็เคยให้ทางเจ้าที่ตำรวจได้ตรวจค้น
แล้วก็ดำเนินคดีไปครั้งสองครั้งแล้ว
แต่ประเด็นคือเราเราต้องการค้นหาอาวุธปืน
แต่ซึ่งตรวจค้นแล้วมันไม่เจออาวุธปืน

ตอนนี้ได้เบาะแสรถเก๋งสีขาวของในป๊อก
ทะเบียนกไก่มมสี่สามสามห้าระยองนะครับ
เข้าไปในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ

มักจะไปรับขนมสายไหมจากจังหวัดสุพรรณบุรีมาขาย
เป็นไปได้ว่าจะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากคนรู้จัก

โดยตำรวจกำลังกดดันให้มอบตัว
แต่ทั้งนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับ
เนื่องจากนายป๊อกมีอาวุธปืนติดตัว
หากคิดต่อสู้ตำรวจอาจจะต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดนะครับ
ตรวจสอบประวัติในป๊อกเมื่อปีพศ๒๕๕๙
เคยต้องโทษคดีข้อหาพยายามฆ่านะครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เคยต้องโทษคดีลักทรัพย์ครับ